อายุทยาเรียกการแสดงหนังใหญ่ว่าหนัง
และเมื่อภายหลังหนังใหญ่ได้รับการอุปถัมภ์
จากเจ้านายเจ้าเมืองและวัด
ก็จะเรียกว่าเป็นหนังราช
โดยหนังใหญ่วัดขนอนจังหวัดราชบุรี
เป็นหนึ่งในคณะที่ยังอนุรักษ์และสืบสารหนังใหญ่
ซึ่งเป็นศิลปะที่เกิดจากการผสมผสานหลายแขนงเข้าด้วยกัน
และเป็นการแสดงเก่าแก่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหรสบชั้นสูง
จึงได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน